ใหญ่กันก่อนที่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่า
ยาลามีการพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าถึงสี่สิบคน
ข่าวนี้นี่หลายคนฟังแล้วก็ตกใจนะ
ถึงแม้ว่าเมื่อวานสบคจะออกมาแถลงว่า
ยอดรวมผู้ติดเชื้อเมื่อวานเพิ่มขึ้นต่ำที่สุดเลย
คือสามรายแต่เนี่ยเรื่องสี่สิบรายที่ยาลาสรุปมันยังไงกันแน่
ทีนี้ต้องดูเรื่องของการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แล้ววันนี้สบคน่าจะมีการแถลงนะ สิบเอ็ด โมงครึ่งเนี่ยนะครับ ค่ะ
รอฟังกันว่ายอดที่ยาลาสี่สิบคนเนี่ย
จะมารวมอยู่ในยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่

เมื่อวานนี้ทางจังหวัดนะฮะทางนายแพทย์สงกราน
ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยาลา
เปิดเผยผลจากการปฏิบัติการเชิงรุก
พยายามเข้าพื้นที่ชุมชนเข้าไปดูใครกลุ่มเสี่ยง
และมีการติดเชื้อเท่าไหร่เอาเครื่องไม้เครื่องมือไปตรวจเลย
โดยการประดมกำลังพลของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด
สาธารณสุขอำเภอและก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
รวมถึงเจ้าหน้าที่อสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเนี่ย
ปูพรมเลยนะคุณนะออกคัดกรองประชาชนในพื้นที่แปดอำเภอของจังหวัดยาลา
โดยเมื่อวันที่ สิบแปด ถึง ขออภัยถึง ยี่สิบสี่ เมษายน คือมีการปูพรมตรวจหาเชื้อกลุ่มเป้าหมาย สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
ในนั้นนะครับพบติดเชื้อยืนยันไป ยี่สิบ ราย ทีนี้แหละครับนั่นปูพรมครั้งใหญ่ครั้งก่อนนะ
ทีนี้ก็ต้องมีการปูพรมกันอีกรอบหนึ่งทำการสอบสวนโรคเพิ่มจากผู้ป่วย
ยืนยันทั้งหกสิบรายขออภัยทั้งยี่สิบรายพบว่าทั้งยี่สิบรายได้ไป อยู่ใกล้ชิด
หรือว่ามีผู้สัมผัสโรคอีกจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายทีนี้ล่ะครับ
ก็เลยได้ทำการตรวจเชื้อกับคนกลุ่มนี้ก็พบผู้ติดเชื้ออีกหกราย
และเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคจากผู้ติดเชื้อหกราย
ก็พบว่าทั้งหกรายไปสัมผัสไปใกล้ชิดกับบุคคลอื่นอีกสามร้อยสิบเอ็ดราย
ทีนี้แหละครับกลุ่มสามร้อยสิบเอ็ดรายจึงเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญ
ในการปูพรมลงพื้นที่เข้าไปตรวจและปรากฏว่ามีการตรวจหาเชื้อทั้งหมด
พบผู้ติดเชื้อในกลุ่ม สามร้อยสิบเอ็ด รายถึง สี่สิบ รายด้วยกัน
กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ออกมาเมื่อวานนี้ว่าทางจังหวัดยาลา
เผยผลการตรวจพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่สิบ ราย แต่มันยังไม่อยู่ในยอดของสบคที่เขาแถลงนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเจ้าหน้าที่ได้นำตัวรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วยังไม่แสดงอาการป่วย
แต่นี่แหละครับสิ่งที่ต้องรอคือรอการตรวจยืนยันอีกครั้ง
โดยส่งเชื้อไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสงขลาเพื่อรอการยืนยัน
ซึ่งเมื่อวานนี้จริงนะคุณนะผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามทางโฆษกสบคในการแถลงใช่ไหมฮะ
ศกสบคก็บอกว่ามันต้องให้รอบครอบเรื่องของวิธีการตรวจและขั้นตอนการตรวจ
แล้วก็ต้องสรุปออกมาว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่หลายสิบรายแบบนี้จริงหรือเปล่า
ถ้ามีการตรวจรู้ผลเมื่อวานวันนี้จะแถลงในการแถลงของสบค สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เอาจริงคือมันก็ต้องรอแหละถึงแม้ว่ามันจะมีข่าวออกมาว่า
เมื่อคืนนี้คุณหมอในพื้นที่จะทวิตข้อความว่าผลของทั้งสี่สิบคนเป็นลบไม่พบเชื้อ
แต่อย่างไรก็ตามรอฟังจากสบคดีที่สุดเลย
เราไม่อยากเห็นยอดตรงนี้เลยนะ สี่สิบ รายเนี่ยไม่อยากเห็นแล้วนะฮะว่าเป็นผู้ ป่วยรายใหม่นะครับ ใช่ ค่ะ
ส่วนกรณีของหญิงท้องแก่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็มาคลอดลูกที่โรงพยาบาลยะลานะครับ
นายแพทย์สงกรานไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็เปิดเผยนะครับว่า
หญิงท้องแก่มาจากอำเภอบรรนังสตามาคลอดลูกที่โรงพยาบาลยะลา
ไม่ให้ข้อมูลประวัติต่อเจ้าหน้าที่
แพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเหลือคนไข้ที่ไปทำคลอด
ต้องทำการตรวจเชื้อและกักตัว สิบสี่ วัน
ก็เป็นผลให้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเหลือคนไข้ติดเชื้อด้วยนะครับ
ขณะที่เด็กแรกเกิดอายุสิบสี่วันต้องตรวจหาเชื้อโควิดเช่นเดียวกัน
โชคดีที่ไม่พบเชื้อครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ติดเชื้อ
เจ้าหน้าที่ต้องติดตามอาการของเด็กทุกวัน
จนกระทั่งแน่ใจว่าจะไม่พบเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์
พร้อมส่งเจ้าหน้าที่ติดตามครอบครัวที่บ้านของ ผู้ที่มาคลอดลูก
อย่างต่อเนื่องเลยว่ามีใครสัมผัสใกล้ชิดบ้าง
ซึ่งตอนนี้เด็กอายุสิบสี่วันนะครับก็ต้องไปอยู่กับคุณตาคุณยาย
ส่วนแม่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบรรนังสตา
นมแม่นั้นทานได้โดยแม่นั้นใช้วิธีในการปั๊มนมเพื่อให้ลูก
เพราะว่าน้ำนมมันไม่เป็นส่วนที่ทำให้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแต่อย่างใดนะครับ